คือเป็นหมอนะลูกผอท่านเป็นหมอแต่เป็นหมอไม่ได้อยู่อ่างทอง เป็นหมอกรุงเทพ อยู่กรุงเทพ
พยาบาลอ่างทอง ท่านบอกงี้ โอ้โห ท่านใช้คำนี้เหรอ ใช่ใช่เอาตัวเลขให้ดู ท่านใช้คำว่า ชี้ชี้แจงแบบนี้เหรอบวกโลก เออ
ไม่ตำหนินะจ๊ะไม่ตำหนิคนที่เอาข้อมูลนี้ไปเผยแพร่
หาท่านบอกไม่ตำหนิเหรอไม่ต้องตำหนิเขาฮะ
ข้อมูลชุดที่ออกไปเนี่ยคือข้อมูลแค่รายชื่อเสนอมายังไม่ได้มีการเคาะ
แม้จะมีรายชื่อลูกของผอโรงพยาบาลอยู่ตรงนี้สุดท้ายแล้ว
ท่านผอก็สกรีนชื่อนะฮะสกรีนชื่อลูกชายของท่านออกไปเองฟังจากรองผอฮะ
แล้วจะเห็นว่าข้อมูลเนี่ยไอ้ที่ได้ไปเนี่ยมันมีรายชื่อลูกท่านผอเนี่ย
แล้วพอต่อมาเนี่ยถ้าเราเกาไปเรื่อยรายชื่อมันก็ไม่มีแล้วสุดท้ายลูกท่านผอก็ไม่ได้ฉีดที่นี่
ลูกท่านผอเป็นหมอฮะอยู่ด่านหน้านะครับทำงานที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ เราไม่รู้หรอกครับว่าจะได้วัคซีนหรือเปล่า
ฉะนั้นถ้าร้องขอทางไหนได้และในฐานะเป็นด่านหน้าเราก็ขอ แต่จนสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ฉีดที่นี่เพราะว่าทางนู้นเขาให้ อ๋อ
แล้วก็ พร้อมจะเปิดเผยรายชื่อได้ที่ที่มีที่ฉีดในโรงพยาบาลอ่างทองทุกท่านนะครับ
ขอดูได้นะครับไม่ไม่แล้วก็ขอยืนยันว่าการบริหารวัคซีนนี้
เป็นวัคซีนของ ด่านหน้านะครับทุกคนนะครับ
นิ่งแบบนี้ไม่ได้นะ คือท่านไม่ได้เป็นคนจะให้ลูกของท่านได้รับการฉีด อ่า
และชื่อเนี่ยมันไปอยู่ในปรากฏของโคต้าอ่างทองได้ไง
แล้วใครจะเอาชื่อมาใส่ให้โรงพยาบาลอยู่ตั้งทำงานอยู่ตั้งกรุงเทพ
มันหวังดีประสงค์ร้ายท่านจะนั่งนิ่งๆชี้แจงธรรมดาแบบนี้ไม่ปกติแล้วนะ
จริงคืออะไรจริงคือโรงพยาบาลอ่างทองได้โคต้ามาห้าร้อยสี่สิบห้าโดส
คนที่จำเป็นจะต้องฉีดด่านหน้าจริงเนี่ยหกร้อยสี่สิบแปดแล้วได้มาแค่ห้าร้อยสี่
ยังมีคนอื่นมามีโคต้าชื่ออีกเหรอนี่เพราะฉะนั้นท่านผอโรงพยาบาลอ่างทอง
ท่านจะนั่งนิ่งกับเรื่องที่ชื่อลูกชายท่านมาปรากฏแบบนี้ไม่ได้แล้วนะฮะ
ขยับต่อไปดูตัวเลขวัคซีนดูตัวเลขรายวันก่อน
ตัวเลขรายวันเป็นตัวเลขของ สิบเจ็ด สิงหาคมฮะฉีดไปรวมแล้วเนี่ย
โดสฮะเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามว่ากันไป
ภาพรวมประเทศไทยตอนนี้ ยี่สิบสี่ ล้าน ยี่สิบสี่ล้านหกแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า โดส
นับถอยหลังเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า วัน เป้าหมายลุงตู่ หนึ่งร้อย ล้านโดส